ทีนี้มาดูประเด็นข่าวที่เป็นข่าวหน้าหนึ่ง

มีเหตุการณ์คนร้ายเขาบุกเดี่ยว

ในปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่งที่สุพรรณบุรี
แล้วก็ไปชิงเงินรถขนเงินธนาคารกรุงไทย

ชิงเงินจากมือของเจ้าหน้าที่เลยนะ

ชิงเงินมาจากมือเลยไปคนเดียวด้วยนะคะ

แล้วก็เรามีภาพคือเป็นคนที่เขาไปเติมน้ำมันในปั๊มนั้นพอดี

เขาก็หยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมาถ่ายคลิปคลิปนี้ค่ะคุณผู้ชม
เห็นชัดเลยเจ้าหน้าที่เนี่ยกำลังขนเงินจะใส่ตู้ เนี่ยค่ะนี่ไง

แล้ว ก็เนี่ย หยิบ หยิบถุงเงินไปเลยค่ะ โอ้โฮ หยิบแบบนั้น เลย
กว่าห้าล้านบาทนะได้เงินไปไปคนเดียวคนร้ายเนี่ย
หลังจากนั้นขี่รถจักรยานยนต์
แล้วก็เดี๋ยวลองฟังเสียงดูได้ยินเสียงปืนด้วยนะคะ

ตอนนี้เนี่ยเจ้าหน้าที่ตำรวจ
กำลังตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดอย่างละเอียดนะคะ

ที่เขาไปเติมน้ำมันพอดีแล้วเขาถ่ายเอาไว้ได้เนี่ย
เพื่อติดตามคนร้ายมาดำเนินคดี
คลิปนี้ค่ะเป็นคนร้ายบุกเดี่ยวเข้าไป
จี้ชิงเงินสด ห้าล้านหนึ่งแสนสามหมื่นบาท
ในระหว่างที่พนักงานประจำรถขนเงินธนาคารกรุงไทย
ริมถนนสายบางลี่วัดไผ่โรงวัว
ตำบลบางเลนอำเภอสองพี่น้องจังหวัดสุพรรณบุรี
แล้วคนร้ายก็ขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีไป
ใช้ปืนยิงข่มขู่เพื่อเปิดทางด้วย
อย่างที่บอกว่าภาพนี้พลเมืองดีนะคะ
ที่เขาเป็นลูกค้าในปั๊มน้ำมันเขาเห็นเหตุการณ์พอดี
เขาก็เลยถ่ายภาพถ่ายคลิปเอาไว้ได้ด้วยโทรศัพท์มือถือของเขา
น้ำมันนี้เนี่ยเป็นปั๊มน้ำมันเพิ่งเปิดใหม่
พรรคชาติไทยพัฒนาเป็นเจ้าของค่ะ
พลตำรวจรีสุคุณพรมมายน
รักษาราชการแทนผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสุพรรณบุรี
ลงพื้นที่ไปตรวจสอบที่เกิดเหตุนะคะ
ก็ไปเจอรถตู้ขนเงินของธนาคารกรุงไทยเนี่ย
มีปลอกกระสุนปืนขนาดเก้ามิลลิเมตรจำนวนสามปลอก
ซึ่งคาดว่าน่าจะเป็นของคนร้าย
ตำรวจก็เก็บไว้เพื่อเป็นหลักฐาน
พลตำรวจรีสุคุณเปิดเผยแบบนี้ค่ะ
จากการตรวจสอบเบื้องต้นพบว่าคนร้ายทำงานเพียงคนเดียว
คาดว่าน่าจะเป็นคนในพื้นที่ล่ะ
ตอนนี้ตำรวจแบ่งกำลังออกเป็นสามชุดนะคะ
เพื่อติดตามตัวคนร้ายก็กระจายกำลังออกไป
ลงพื้นที่รอยต่อจังหวัดนครปฐมกาญจนบุรีพระนครศรีอยุธยา
มั่นใจว่าจะสามารถจับคนร้ายมาดำเนินคดีได้แน่นอน
ตำรวจบอกว่าเดี๋ยวขอเวลาทำงานไม่เกินสามวัน
จับคนร้ายแน่ลองฟังเสียงทางด้านของพลตำรวจตรีสุคุณค่ะ

ตูมตามไปหมดนะครับแล้วภาคเจ็ดแล้วก็ จับ เขาเรียกอะไรระดมทีไรก็จับได้เยอะทุกทีเพราะฉะนั้นปืนมันก็พอสมควร
นะครับจะให้ผมบอกว่าเป็นบุคคลในเครื่องแบบหรือไม่เนี่ยอย่าให้อย่าเพิ่งให้บอกเลย
ช่วงค่ำวานนี้นะคะคุณผู้ชมมีการประชุมทีมสืบสวนกว่า สามสิบ นาย
เพื่อเร่งติดตามตัวคนร้ายรายนี้ค่ะโดยมีพลตำรวจเอกสุวีระทรงเมตตา
ที่ปรึกษาสัญญบัตรสิบเดินทางเข้าร่วมประชุมด้วยซึ่งก็มีรายงานว่าทีมสืบสวน
นำตัวพยานแวดล้อมมาสอบปากคำกว่าสิบปากแล้วนะคะ
ซึ่งในจำนวนนี้มีกลุ่มวัยรุ่นเด็กแว้นชื่อแก๊งแฝดนรก
คาดว่าสมาชิกบางคนของแก๊งแฝดนรกเนี่ยล่ะน่าจะมีส่วนรู้เห็นกับการก่อเหตุในครั้งนี้ค่ะ
ส่วนช่วงเช้าวันนี้ สิบโมงเช้า พลตำรวจเอกเฉลิมเกียรติศรีวรขานรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
จะลงพื้นที่ด้วยตัวเองไปตรวจสอบที่เกิดเหตุนะคะ